ส่วนนี้เป็นเรื่องของความแปลกของหินค่ะคุณ
หินรูปร่างแปลกบางคนเชื่อว่าเอ้ยให้โชคหรือเปล่า
ถ้าอยากรู้ว่ามันแปลกแค่ไหนจะให้โชคจริงไหมไปดูกันเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับหินรูปร่างแปลกแปลกจนผู้พบเชื่อว่า
มาให้โชคจะแปลกขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดเลยพาไปชมหินที่มีรูปร่างคล้ายกับเสียญพญานาค
จะคล้ายขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
เหมือนมากดูไปดูมาก็เหมือนจะคล้ายหัวงูอยู่เหมือนกันนะ
ซึ่งสถานที่ในคลิปนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
กับเซียนพญานาคซึ่งเจ้าของคลิปได้ไปทำงานขุดหน้าดินในพื้นที่ดังกล่าว
เมื่อพบเห็นรูปร่างแปลกนี้จึงได้สอบถามชาวบ้านในระแวกนั้น
ปรากฏว่าแต่ก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มีเรื่องเล่าว่า
เคยเป็นพื้นที่ของเมืองลับแหล่ซึ่งเป็นตำนานที่เล่าขานต่อกันมา
จากคลิปเนี่ยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย
บางคนก็บอกว่าสวยงามครับผมส่วนอีกคนก็บอกว่าเหมือนหัวเต่ามาก
หัวแรกเป็นต้น
ส่วนที่จังหวัดกระบีชาวบ้านฮือฮาเจอก้อนหินแปลกคล้ายเหล็กไหลเชื่อเป็นเล็บหรือเกล็ดพญานาค
ไปกันที่บ้านเลขที่สองหกสามหมู่สองตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่
ชาวบ้านเนี่ยพบวัตถุรูปร่างแปลกคล้ายกับเหล็กไหลมีขนาดเท่ากำปั้นเด็กยาวประมาณสี่นิ้ว
มีสีเงินลักษณะคล้ายกับหยดน้ำที่เกาะตัวกันเป็นก้อน
ซึ่งเก็บได้จากบ่อน้ำจืดธรรมชาติริมทะเลบริเวณแหลมหางนาค
และเชื่อว่าน่าจะเป็นของมงคลที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ผู้ที่มีบุญได้ครอบครอง
คุณสุชานนท์หรือพี่แมนเล่าว่าเดิมเนี่ยตนมีอาชีพออกเรือจับหมึก
เมื่อประมาณสองเดือนก่อนเขาไปเอาน้ำที่บ่อน้ำจืดธรรมชาติ
ริมทะเลตรงแหลมหางนาคก็พบวัตถุดังกล่าววางอยู่ริมขอบบ่อ
ปะปนอยู่กับก้อนหินก้อนอื่นแต่มีความโดดเด่นกว่า
อธิษฐานบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนหยิบกลับมาที่บ้าน
ซึ่งตนเป็นคนที่ชอบสะสมหินแปลกๆอยู่แล้วแต่ไม่เคยพบเห็นหินลักษณะนี้มาก่อน
พอชาวบ้านทราบต่างก็ขอมาดูและบอกว่าแปลกมาก
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแหละครับซึ่งที่บริเวณบ่อน้ำจืดจุดที่พบหินดังกล่าวเนี่ย
ชาวบ้านจะเรียกกันว่าแหลมหางนาคจะมีตำนานเล่ากันว่าในอดีตมีพญานาค
มากินน้ำที่บ่อแล้วเกิดทำเล็บหรือเกล็ดหลุดตกลงไป
เชื่อว่าสิ่งที่คุณสุชานนท์เก็บมาได้นั้นอาจจะเป็นเล็บหรือเกล็ดพญานาค
ที่ทำหลุดไว้น่าจะเป็นของดีของมงคล
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยค่ะ